สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ให้กำลังใจภารกิจการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับ

เราจะชมบรรยากาศสบายของเด็กครับ

เชิญชมได้เลยครับ
นี่คือห้องเรียนบรรดาเด็กอนุบาลที่มาใหม่

แหมงานนี้เพลินกันแบบเด็กล่ะครับ

ประเทศไทยเรื่อง

ไทยเป็นประชารัฐ

ทุกอย่างเป็นชาติ

ไว้ใน จง
เห็นไทยรักสนุกแล้วค่ะ เฮลาใจให้
ทุกอยากเป็นชาติ

ไม่ใช่ว่าจะให้ภรรยาล้างอย่างเดียวครับ

ดปุ่มซ้ายขวาเครื่องก็จะทำงานทันที
จานและถ้วยก็จะสะอาดแบบนี้แหละครับ
ผ่อนคลายสบายตากันนิดนะครับคุณผู้ชม
นี่คือลิงอ้วนผอมที่กำลังหายใจเข้าออกอยู่

นี่คือผู้ชายใส่เสื้อที่มีรูปลิงก็ตกใจกันหมดครับ
ไอเดียดีแบบนี้คิดได้ยังไงเนาะพ่อคุณ
อ้าวยุบหนอพองหนอ
เพลินไปเลยอายพุงบ้างไหมจ๊ะ
หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนไป
ออกกำลังกายแบบใหม่ของน้องเหมียวจ้า

เหมียวขอออกกำลังกายก่อนนะครับ

เพลินไป เอาเอาเอาเอาเข้าไปพี่น้องระวังรถจะชนกันนะครับ
เห็นน้ำพุ่งแตกบนท้องถนนรถคันไหนขี้เกียจล้างก็หักขวาทันที
แม่แต่ละคันนะวิ่งใส่แล้วก็วิ่งใส่น้ำฟรีแบบนี้ระวังนะครับ
อาจจะไม่ใช่ท่อน้ำประปาแตก แต่อาจเป็นน้ำเสียแตกจากโรงแรมก็เป็นได้
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ